พี่แซมยุรนานมีภาพออกมาหัวเนี่ยโล้เลยนะคะภาพนี้
แล้วก็นุ่มเหลืองนุ่งเหลืองนุ่งผ้าเหลืองนะคะห่มผ้าเหลืองเนี่ยออกมานะคะ
คนเข้าใจผิดคิดว่าพี่แซมเนี่ยแอบไปบวชเงียบช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาหรือเปล่า
ล่าสุดค่ะเจอเจ้าตัวเอ้าก็ยังเห็นว่า
ผมเนี่ยก็ทรงปกติคิ้วก็ยังมีเหมือนเดิม
หน้าตาก็เหมือนเดิมไม่ได้แปลกไปนะคะ
แล้วตกลงบวชหรือไม่บวชนะเคลียร์กันหน่อยค่ะ
ไม่มีเหตุผลอะไรครับคือถ้าจะบวช
บวชจริงก็จะบอกอย่างครั้งสองปีที่แล้วบวช
ก็ลากับทุกคนเพราะว่าการบวชเป็นสิ่งที่ดีครับ
ก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่จะต้องแอบซ่อนเล้นในการต้องไปบวช
แล้วก็คนที่เอาไปลงข่าวก็คงหวังดี

หรืออาจจะประทับใจในภาพที่เราเคยบวชไว้
อยากให้เรายังเป็นนักบวชอยู่

สรุปเป็นภาพเก่านะ คะ แล้วก็เอามาอย่างเงี้ย ค่ะ